เครียดคลั่ง ทหารกัมพูชาคนนี้มีอาวุธปืนอยู่ในอืม
มือด้วยนะ เขาขับแหกด่านมาฝั่งไทยเราเนี่ย ครับ
แหละแล้วโอ้โหเจ้าหน้าที่พยายามที่จะ
เกลี้ยกล่อมใช้เวลาเป็นสิบกว่าชั่วโมง
คุณผู้ชมจังหวะที่เขาลงมาถือปืนอยู่กลางแยก
อุ้ยเจ้าหน้าที่พยายามจะควบคุมตัวไปดูกันหน่อยไหม ครับ
สุดท้ายเนี่ยคุมตัวได้หรือเปล่าค่ะ
ทหารทหาร เขายัง

โอ้โหน้ำแข็งข่าวที่น้ำแข็งจะอ่านนี่
เฮียใหญ่ใจสปอร์ตบอกว่า
เหตุที่สะแก้วผมอยู่ในเหตุการณ์

เขามีอาวุธปืนจะยิงมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่แฟนข่าวของเราอยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ส่งคอมเมนต์ส่งข้อความมามาบอกเล่านะ

เหตุการณ์วินาทีนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ

เป็นนายทหารประจำกระทรวงของรัฐบาลกัมพูชา

แล้วก็ขับรถจี๊บมาแหกด่านตรวจจากฝั่งกัมพูชาข้ามมาฝั่งบ้านเรา
ผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินที่อำเภอคลองหาดนะนะ
แล้วก็มุ่งหน้ามาอำเภอวัฒนานครนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหม
คันนี้ที่เขาขับแหกด่านมาตั้งแต่หกโมงเย็นของวันเสาร์
ทีนี้พอมาถึงบ้านเราการข่าวของเราก็มีการประสานกัน
มีการผนึกกำลังกันก็จัดชุดไล่ล่าเร่งติดตาม
จนเห็นจนรู้ว่าเนี่ยพันเอกซ็อกเนี่ยขับรถอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง
อำเภอวัฒนานครเจ้าหน้าที่ทำไงอะเอาปืนมาสิยิงยางรถ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้รถจอดสกัดปิดล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้อะค่ะ
พันเอกซ็อกนายทหารชาวกัมพูชาเนี่ยเขาอยู่ในรถนะ
ไม่คุยไม่เคลียร์ไม่พูดอะไรกับใครเลย

ใช่ทางการไทยก็พยายามแบบเต็มกำลังแล้วอะ
เชิญครอบครัวไปเชิญญาติมาร่วมกันเจรจา
นั่งอยู่ในรถคิดดูสิคุณผู้ชมค่ะดอมค่ะสิบสี่ชั่วโมง
ขังตัวเองอยู่ในนั้น มีปืนด้วยนะใช่
ไม่ยอมลงมาเลยก็กลัวไงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไร
จนตอนสายของวันอาทิตย์ท้ายที่สุดยอมลงมาแล้วก็ถืออาวุธปืน
แต่นี่ช็อตที่ลงมาถือปืนแล้วก็แกว่งเดินอาดอาดอาดอาดอยู่ตรงแยก

ใช่เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันพื้นที่แหละ
ไม่ให้คนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่อันตราย
ทีนี้เขาต้องเอาล่ามมาด้วยนะล่ามจากด่านตรวจคนเข้าเมืองอรัญญประเทศให้เกลี้ยกล่อม
พอหลังจากลงมาจากรถแล้วก็เกลี้ยกล่อมอีกหลายชั่วโมงค่ะ
สังเกตแล้วว่านายทหารชาวกัมพูชาเริ่มมีสีหน้าอิดโรยแล้วอ่อนเพลียแล้ว
อาจจะไม่ได้กินอะไรด้วยแดดร้อนด้วย ไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ดื่มอะไร ครับ
แล้วอาศัยจังหวะนั้นชาร์จจับตัวต้องเอาอาวุธปืนออกมาก่อนสิปืนพก สั้นเก้า มม.โอ้โหนี่ไง
มีโล่นะ โล่มาเต็มเลยเพราะว่าคนก่อเหตุเป็นทหารด้วยใช่ไหมพี่น้ำแข็ง ใช่
เนี่ยแล้วพอจับได้เนี่ยนอกจากปืนมีกระสุนปืนเก้ามมอีกสิบเจ็ดนัด
ถ้าเกิดว่ายิงมานะ เนี่ย เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจก็นำตัวพันเอกซ็อกเนี่ย
มาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเขาขัดขืนนะต่อให้จับตัวได้แล้วเนี่ยดูสินี่นี่
ก็ขัดขืนอยู่ตลอดเวลาเลยเจ้าหน้าที่ต้องล็อกแขนเอาไว้เห็นไหม

เพราะว่าร่างกายขาดน้ำรุนแรงตากแดดด้วยละหนึ่ง

คิดดูนะคุณผู้ชมเลือดข้นจนไม่สามารถตรวจเลือดได้

ถามว่าเขาต้องทำยังไงต้องให้น้ำเกลือก่อน
เออต้องให้น้ำเกลือก่อนให้ลดความเข้มข้นลงไปก่อนนะคะ
แล้วพออาการเขาดีขึ้นเจ้าหน้าที่ถึงจะมีการสอบสวน
เขาให้การว่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะเครียดค่ะเครียดเลยคลั่ง
แล้วไอ้ถามว่าเรื่องที่เครียดเครียดจากอะไรล่ะ

แล้วเห็นแบบนี้หลายคนคิดแล้วว่า

ไม่พบสารเสพติดนะเขาตรวจฉี่แล้ว

เขาก็โดนดำเนินคดีแหละโดนไปหกข้อหา

เรื่องการต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
แล้วก็ขับรถประมาทหวัดเสียวทำให้เสียทรัพย์ด้วย

รวมถึงพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยนะ
เย็นวันเสาร์ต่อเนื่องมาวันอาทิตย์กว่าจะคลี่คลายได้นะคะ ครับ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยตรวจสารเสพติดไม่เจอใช่ไหม